คุณผู้ชมงานเดียวกันนะคะแน่นอนค่ะ

ต้องมีหวานใจของเขาคุณแจ๊คธนพลไปด้วยค่ะ
พี่อ้อมอกอ้อมใจของเราก็ถามคำถามมาให้

อย่างที่บอกไปนะคะพี่อ้อมของเราไปเจอทั้งคู่ในงานไหว้ครูประจำปี
ที่สาวจ๊ะเขาจัดขึ้นที่บ้านเกิดจังหวัดอ่างทองค่ะ

พี่เสียงเหน่อมาเลยพี่ติดเบรกก่อนนะ
โควิดที่ผ่านมาเนี่ยหนูโอ้โหไม่มีงานไม่มีเงิน

เพราะว่าปีนี้นะคะคือตั้งใจว่าจะโฟกัสเรื่องงานก่อน
ดังนั้นเรื่องแต่งกับพี่แจ๊คธนพลเนี่ยค่ะ

อย่าเพิ่งมาเร่งหนูเลยไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

เพราะว่าไม่ได้คิดไงที่รักไม่ได้คิดว่าจะต้องมีงานอะไรเมื่อไห

ขนาดแพลนเรื่องงานยังไม่มีเลย
เพราะเราเป็นคนที่แบบว่าเราอยากทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก่อน
นะคะ ฟังจ๊ะไปแล้วมาพี่แจ๊คกันบ้างค่ะ
พี่แจ๊คธนพลก็รีบตอบทันทีเลยบอกว่า
เรื่องนี้ให้จ๊ะเป็นคนตัดสินใจเลยไม่อยากไปเร่งมันเหมือนกัน
เพราะว่ารู้จักเขานิสัยเขาดีนะคะ
รับว่าไม่เคยถามหรือว่าคุยเรื่องนี้กับเขาเลยค่ะ
เพราะไม่อยากกดดันแฟนสาวค่ะ
ถ้าเขาพร้อมแต่งเมื่อไหร่เขาก็จะบอกเอง
พี่แจ๊ครีบแห่ขันหมากมาเลยแบบนี้เลยนะคะ
ไปฟังเสียงของพี่แจ๊คกันหน่อยค่ะ
กำลังสบายกำลังมีความสุข
ไม่มีแพลนเลย ไม่มีจริงเลยครับ
คิดว่าน้องเขา ก็แฮปปี้
คือผมยังไงก็ได้แต่ว่าคิดว่าเขาแฮปปี้อยู่ ตรงจุดนี้นะ
ผมคิดว่าผมถ้าเป็นถ้านิสัยเขานะ ถ้าเขาต้องการเขาจะบอก

หลายคนสงสัยว่าทำไมไม่สัมภาษณ์คู่กันเลย

คือจ๊ะเขาเป็นแม่งานเขาต้องดูแลแขกเรือนะคะ

แต่ว่าพี่แจ๊คก็ไปคอยให้กำลังใจตลอดเลยนะคะ
สงสัยได้แต่ไม่ต้องดราม่า